หนึ่งในนั้นเชื่อว่าหลายคนยังคงตั้งคำถามอยู่ในเรื่องของประเด็น
อายการสั่งไม่ฟ้องนายบอสอยู่วิทยา

ทำไมถึงมีเอกสารออกมาว่า
ตกลงแล้วกรณีที่เขาเอาไปเทียบกับเสียเบ้นก่อนหน้านี้
ที่ไปชนในตำรวจชั้นยศสูงเสียชีวิต
เหลือลูกสาวอยู่สองคนที่เขาส่งเสียดูแลกันอยู่เนี่ย

คดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ย
อายการเขามีการตั้งกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด
แล้วพรุ่งนี้จะมีการถกด่วนเพื่อติดตามเรื่องของคดีนี้

รวมทั้งเรื่องของคดีเสียเบ้นที่ขับรถไปชนรองตีกับภรรยาเสียชีวิต

สารอุทธรณ์พิจารณาไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ทางด้านของเสียเบ้นหรือว่านายสมชายบอกว่า
ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะไปมรื้อฟื้น
ให้ลูกของทั้งสองท่านคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อีก
ก็ให้มันจบไปซึ่งยืนโทษตามสารชั้นต้น

นะครับนายสมชายเวโรธพิพัฒน์หรือว่าที่เรารู้จักกัน
ในการพาดหัวข่าวก็คือเสียเบ้นเสียเบ้นเนี่ยนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
กรณีที่ตอนนี้มันก็มีข่าวแชร์กันในโซเชียลนะฮะ
ว่าพนักงานอายการสำนักงานคดีสารสูงธนบุรี

ขอให้ศาลไม่รอลงอาญา
หลังจากสารชั้นต้นให้รอลงอาญามีโทษกำหนดสามปี

นายสมชายบอกว่าอายการมีการยื่นอุทธรณ์จริงตามหน้าที่
แต่สารอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษาแล้วว่าให้ยืนตามสารชั้นต้น
คือจำคุกสามปีปรับหนึ่งแสนบาท
และโทษจำคุกให้รอลงอาญา
โดยตอนไปฟังคำพิพากษาของศาลในเดือนมิถุนายน

เพราะคิดว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วไม่อยากให้ไปรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเด็กนะฮะเขาก็ดีขึ้นมากแล้ว
ที่ผ่านมาตัวเองก็ติดต่อกับเด็กมาตลอด
มีการคุยไลน์กันโทรไปหากันพาไปทานข้าวส่งขนมไปให้
ชอบทานอะไรก็ส่งไปให้เป็นประจำประหนึ่งเป็นพ่อลูกกันไปแล้วด้วยซ้ำไป
แต่พอมีข่าวออกมาเนี่ยเหมือนเป็นการไปรื้อฟื้นคดี
ทำให้เด็กหรือว่าลูกของผู้เสียชีวิต
หวนกลับมาคิดถึงคดีนี้หวนกลับมาคิดถึงคุณพ่อคุณแม่
ก็เลยกลัวว่าสภาพจิตใจของเด็กจะแย่ลงไป
ขอว่าขอว่าอย่านำคดีนี้ไปโยงกับคดีของบอส

และคดีของตัวเองย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้จบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนความคืบหน้าในกรณีอายการไม่ฟ้อง
นายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่าบอส

นำไปสู่การที่อายการสูงสุด
มีคำสั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งชุด
ไปตรวจสอบการพิจารณาในครั้งนี้นั้นเนี่ย
ล่าสุดนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกอายการสำนักงานอายการสูงสุด
บอกว่าตอนนี้คณะทำงานทุกคนรับทราบคำสั่งแล้ว
ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวจะมีการนัดการประชุมอย่างเร่งด่วนวันพรุ่งนี้
เพราะอายการต้องการให้ความจริงนั้นปรากฏต่อสังคมอย่างเร็วที่สุดนะครับ